เชื่อว่าตื่นมาเช้านี้ทุกคนน่าจะเป็นเราสามคน

นั่นน่ะสิฮะผู้หญิงคนนี้เธอก็สงสัยเพราะเธอมีอาการคล้ายกับหวัด
มันคล้ายกันมีไอมีไข้เจ็บคอเล็กน้อย

ี่ห้อ๔ครั้งถึงจะเจอว่าตัวเองมีเชื้อโควิด
คุณผู้ชมนะฮะแน่นอนเธอก็เลยอัดคลิป
เอามาเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เอามาบอกคนอื่นต่อว่า
ให้สังเกตอาการแบบนี้ครับ
คือหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดไปเขาดาวกลับมา
ก็ปกติวันที่หนึ่งก็ปกติ
วันที่สองก็รู้สึกแบบก็ปกตินะ
แต่ว่ามีเจ็บคอเล็กน้อยน้อยน้อยน้อยน้อยมาก
พอวันที่สามปุ๊บอะอาการกูเริ่มคอแห้งเริ่มไอ
ก็ชะล่าใจไปว่าเออหรือว่าเป็นเพราะว่ากูกินจิ้มจุ่ม
พอวันที่สี่กูก็ยังไม่หายคือแบบว่ารู้สึกว่าเจ็บคออยู่
ว่าแบบเออมันแบบ หรือกูเป็นไข้หวัดวะ

มึงกูท้องเลยสองขีดมาเลยมึงเท่านั้นแหละ
งานงอกกูเลยกูงงว่ากูไปติดที่ไหนเมื่อไหร่
นี่แหละค่ะเห็นไหม
เดี๋ยวนะแสดงว่าที่มีการแชร์ข้อมูลก่อนหน้านี้
ถูกต้องมันจะมีแค่ห้ายี่ห้อเท่านั้นที่ตรวจแล้วเจอ

และเช่นเดียวกันกับผู้หญิงคนนี้เธอซื้อมาสี่ยี่ห้อ
แล้วไปเจอยี่ห้อสุดท้ายถึงจะรู้ว่าตัวเองติดโควิด
นี่ไงเนี่ยคุณผู้ชมต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะฮะ
กลับมาวันที่๑อาการปกติแต่พอเข้าวันที่๒
เริ่มเจ็บคอคิดในใจเป็นหวัดหรือเปล่า
วันที่สามอาการหนักขึ้นคอแห้งไอเจ็บคอ
แต่คิดว่าเอ๊ะไปกินจิ้มจุ่มมาผงชุรสอาจจะเยอะหรือเปล่า
วันที่สี่วันที่ห้าหนักขึ้นไปซื้อชุดตรวจมาอีกยี่ห้อหนึ่งมาตรวจ

จนวันที่หกไปเห็นคลิปคนแนะนำว่าเป็นชุดตรวจที่มันต้องยี่ห้อนี้เท่านั้น

สั่งซื้อมาตรวจสุดท้ายเจอสองขีดเลยครับ
ก็ต้องพาตัวเองไปที่โรงพยาบาลไปตรวจอีกทีหนึ่ง

ก็เลยอัดคลิปนี้โพสต์ไว้ให้ทุกคนได้ตรวจสอบกันด้วยนะครับ
ออกมาตอบคำถามเพราะมีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า
ไอ้ตัวเลขที่คุณรายงานทุกวันทุกวัน
มันต่ำกว่าความเป็นจริงหรือเปล่าคนติดโอมิครอนต่างนานาเนี่ย
มันยังไงเพราะว่าทำไมมันออกมาน้อยจังเลย ท่านปฏิเสธผมไม่เคย ค่ะ
รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดต่ำกว่าความเป็นจริง แสดงว่าไอ้
ที่พูดมาคือจริงทั้งหมดใช่ไหมตัวเลขแต่ละวันเนี่ย แล้วบอกว่าใครเนี่ยที่
มีหลักฐานข้อมูลเอามาแสดงให้กระทรวงสาธารณสุขเลยจะได้
เฝ้าระวังกันแล้วย้ำว่าสองปีที่ผ่านไม่เคยปิดบังหรือยักย้าย
ถ่ายเทข้อมูลเพราะพูดความจริงทั้งหมดเพราะว่าทำให้วา
นโยบายและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เยี่ยมค่ะ
ส่วนกระแสข่าวที่ว่าเอาเตียงเนี่ยทำไมท่านบอกพอแต่ชาวบ้าน
ยืนยันว่าไม่จริงไม่จริงนะตอนนี้คนที่ไม่ได้มีอาการหรืออาการ
พอนะฮะส่วนกรณีคนที่มีประกันสุขภาพอาจจะมีการเพิ่มสิทธิพิเศษ
เข้าไปเช่นเรื่องของห้องต่างตามสิทธิประกันแต่การรักษาโรค
ขั้นพื้นฐานทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ตอนนี้ท่านบอกว่า
เพียงพอนะฮะแล้วหวังว่ายอดของการเบิกจ่ายมากแบบนี้น่าจะเพียงพอ
แล้วก็ยังสั่งการให้กับองค์การเพศรัชกรรมเร่งจัด
เพราะว่าหลายคนบอกว่าไปซื้อแล้วราคาแพงขึ้นเนาะนะฮะ

เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชนด้วยนะครับ